อะไรนะมีเพลงถ้าเขาจะรักยืนเฉยเขาก็รักใช่ไหม

ก่อนร่วมรัฐบาลยืนเฉยเขาก็รัก
แต่พอร่วมรัฐบาลแล้วเนี่ยสายตาปุ้ยเป็นประกายมากนะฮะ
คุณชาดาไทเศษบอกว่าถ้าตัดงบสาธารณสุขของหัวหน้าผมแบบนี้
ถ้าเขาไม่รักอะกลับบ้านเรานะพี่อนุทินถึงขั้นนี้เลย
มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าชวนให้ถอนตัวจากรัฐบาลเลยนะ

เลือดนักข่าวการเมืองมันพรุ่งพลาดพรุ่งพลาด
ต้นกับพี่เบิร์ตเมื่อก่อนนี้อยู่สนามการเมืองใช่ไหมคะ
คือการพิจารณางบครั้งนี้มันสำคัญมาก
นอกจากเอาเงินภาษีเราไปใช้แล้วเนี่ยนะคะ
มันชี้ชะตารัฐบาลด้วยนะใช่ไหมคะ
มาดูที่คุณชาดาไทเศษสสออุทัยธานีพักภูมิใจไทย
เขาอภิปรายร่างงบประมาณปีหกห้ากันบ้าง

เป็นการทำงบที่ไม่ให้เกียรติประชาชน
เพราะในสถานการณ์โควิดสิบเก้า สำนักงบประมาณ
งบของกระทรวงสาธารณสุขแทบทุกกรมทุกส่วน
ทั้งที่ผู้ที่ดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด

แม้ว่าการจะใช้งบกลางมันใช้ได้แต่มันใช้ยาก
คุณชาดาบอกแบบนี้เหมือนส่งทหารไปรบ
แต่ไม่ให้อาวุธไม่ให้สิ่งอำนวยความสะดวกไปด้วย

ครับ คุณชาดาระบุอีกบอกว่าการจัดงบแบบนี้

ว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างมากมาย
งบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข สี่หมื่น ล้านบาทเนี่ย

ที่สำคัญเรื่องนี้คุณอนุทินพูดเอาไว้ชัดเจนนะ
เบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยของแพทย์
บุคลากรทางการแพทย์ หกพัน กว่าล้านบาทต้องให้เขานะ

ตั้งแต่โควิดรอบแรกยังไม่ได้เบิกจ่ายให้เขาเลย

นะฮะแล้วแบบนี้จะอยู่กันยังไง
เพราะทำให้ประชาชนและคนทำงานต้องเจ็บปวด
นอกจากนี้คุณชาดายังเรียกร้องนะครับ
ให้สำนักงานสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
สภาพัฒน์และสำนักงบประมาณ
ไปดูที่โรงพยาบาลรัฐบ้างว่ายังขาดแคลนอะไรบ้าง

ท่านยังตัดแม้แต่งบแพทย์ปฐมภูมิ

ผมไม่ได้พูดนะคุณชาดาพูดบอกว่าใจดำมาก
ผมอยากให้สภาพัฒน์พิจารณาและดูบทบาทหน้าที่ของตัวเองใหม่
เพราะแทนที่ท่านจะทำหน้าที่วิเคราะห์แนะนำรัฐบาล
แต่กลับมาพิจารณางบเสียเอง
แล้วนายชาดาก็ยังกล่าวทิ้งท้าย
บอกว่าสำนักงบประมาณคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จะไม่รักคุณอนุทินหัวหน้าผมแล้วใช่ไหม จะไม่รักแล้วใช่ไหม ฟังคุณชาดามันกว่าครับ ค่ะ
เชิญครับ ผมเรียนด้วยความเคารพวันนี้แม้แต่กระทรวงท่องเที่ยวก็ถูกตัด
หรือท่านคิดว่าสำนักงบประมาณคิดว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่รักนายอนุทินเสร็จแล้วท่านถึงท่านถึงได้ตัดงบประมาณแบบนี้
ผมก็อยากจะบอกว่า หัวหน้าครับ ถ้าเขาไม่รักก็กลับบ้านเราเถิดครับ

แต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกคือหมอหนู

คือตอนนี้ไม่มีอะไรแต่การอภิปรายงบอย่างที่คุณปุ้ยบอก

หากการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้า
มูลค่าเท่าไหร่นะ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
หากรอบนี้ไม่ผ่านแปลว่าพักร่วมรัฐบาลเองก็เล่นแง่

เพราะคำว่ายุบสภามันหลอนอยู่ในสมอง

มีสองทางออกเท่านั้นถ้าเกิดว่าพรบงบไม่ผ่านนะ

เพราะฉะนั้นต่อจะรักหรือไม่รัก ก็รักอะ เรื่อง
เรื่องของยุบสภาเลือกตั้งใหม่ส่วนตัวผมนะ

อย่าเพิ่งรีบ อ่านี่ส่วนตัวได้ อย่าเพิ่งรีบ เออ